เมื่อสักครู่พี่หนุ่มกัญชัยคุณมดดำน้องรถเมย์บอกว่า
อยากจะให้เกาะติดข่าวสารเรื่องคดีของคุณแตงโมนิดาต่อ
ใช่ค่ะเลยอยากจะให้ดูภาพสดตอนนี้เลยค่ะ

อย่างที่ผมโพสต์ไปนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย

เพื่อให้ความยุติธรรมมาเกิดกับน้องแตงโมนะครับ
ไม่ว่าจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอุบัติเหตุ
หรือว่าจะเป็นมีการกระทำมากกว่านั้น
แต่ขอให้อย่างเดียวเขาให้ความจริงปรากฏ
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับตอบกับสังคมให้ได้ว่า
จริงแล้วเหตุเกิดอะไรกันแน่นะครับบนเรือ
ผมว่าถ้าเกิดว่าความจริงปรากฏได้เนี่ย
น้องแตงโมเนี่ยนะครับก็คงจะแบบว่าสบายใจแล้วว่า

วมนะครับ ผมเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ใส่แว็กมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
จำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าก็เหมือนกับที่ออกทีวีอะครับ
คือเขาเอาพูดตามตรงนะครับเขามีความกังวลนะครับว่าแตงโมจะเสียชีวิตหรือเปล่านะครับเขาก็
เขาก็ยังมีการไปหาอยู่ก่อนที่จะมาหาผม
ว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาได้ไปดูเผื่อจะเจอน้องนะครับ
ก็จริงแล้วมันพอมันผ่านไปจริงสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมว่าโอกาสมันก็จะน้อยแล้ว
จากว่าจะมีคนมาเจอนะครับ
คือทุกคนเนี่ยที่ตามข่าวก็หวังเหมือนกับที่ผมหวังนะครับ ว่าจะมีใครที่ไปช่วยไว้นะครับ
ผมว่าทางตำรวจไม่น่าจะให้อภัยได้นะครับยังไงก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ก็อยู่ที่ทางตำรวจนะครับว่าไอ้ที่เราตั้งประเด็นไว้นะครับว่าทางตำรวจเนี่ยจะคิดแล้วก็จะทำยังไงต่อไปนะครับ
จะสนใจไหมไอ้ที่ที่ผมบอกนะครับหรือว่าไม่สนใจก็คือเอาตามนั้นเลยไม่ต้องหาคำตอบแล้วนะครับ
เพราะว่ามีคนรับสารภาพแล้วหรือเปล่านะครับ แบบนี้เนี่ย ก็จบได้นะครับ ก็ฟ้องศาลไปได้นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่สื่อมวลชนนะครับและประชาชนสนใจและติดตามข่าวนี้ไปต่อไปเรื่อยนะครับ
ผมว่ายังไงก็มันก็เป็นแรงกดดันหนึ่งนะครับที่ให้ตำรวจเนี่ยทำงานอย่างตรงไปตรงมา
แล้วผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้ สังคมให้ความสนใจขนาดนี้เนี่ยนะครับเจ้าที่ตำรวจก็น่าจะทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ
มีเพื่อนครับคือมีเพื่อนอยู่คนนึงเนี่ยรู้จักกับสองคนนี้เขาประสานให้ไม่ได้ผมไม่ได้รู้จักกับสองคนนี้โดยตรง

ไม่ใช่ครับไม่ไม่รู้จักกับกติกเลยกติกมาเจอกันข้างล่างแวบเดียวเองครับ เขาบอกว่าเขาคือกติกถึงรู้ครับ
เขาแจ้งว่ายังไง เขาแจ้งว่าสองคนนี้จะมาพูด
ใช่ครับก็มาขอคำปรึกษาครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ
มีครับ คือเขาต้องการฟังความเห็นจากผม ในฐานะที่มีประสบการณ์ทำคดีนะครับ คือเขามีทนายความอยู่แล้ว แต่ว่าเขาต้องการที่จะ ในมุมของผมเนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นยังไง ครับ
ไม่ครับเขารู้อยู่แล้วครับว่าจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ก็ถามว่าจะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้ผมก็บอกว่าพอไปให้การเสร็จนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอเจอศพขึ้นมานะครับก็จะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันประมาทนะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยครับประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ

ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเนี่ยนะครับถ้ารู้จักทนายมันปรึกษาไว้ก่อนมันก็ดีนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเอาจริงนะคือหลายๆเคสเนี่ยที่มาปรึกษาผมเนี่ยยังไม่ถูกดำเนินคดีนะครับแต่ก็มาปรึกษาก่อนนะครับเรารู้ไว้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อจะเตรียมตัว
สมมุติว่าวันนี้จะต้องมาเป็นผู้ต้องหาเอาไม่รู้เรื่องมาถึงไม่มีเงินหลักทรัพย์ประกันตัวทำยังไงอะเอาไปหาทนายทนายบอกให้เตรียมไว้ก่อนเลยหลักทรัพย์ประกันตัวเอามีคนค้ำไหมมีผู้ใหญ่บ้านอะไรมาได้หรือเปล่านะครับคือมันดีกว่าที่ไม่มีอยู่แล้วนะครับ
มันก็ถูกครับ แต่ว่าที่เขามาหาผมเนี่ยมันไม่ได้มาหาตรงคืนนั้นเลย มันคืออีกวันหนึ่งแล้ว
เป็นผู้เสียหายนะครับไม่ใช่แม่คนเดียว
มีพี่ชายด้วยผมไม่แน่ใจว่าเป็น

หรือต่างบิดามารดาเดียวกันนะครับ

ถ้าเกิดว่าจะให้ดีนะสำหรับ

ก็เกิดปัญหาขึ้นได้นะครับแต่น้ำหนักในคดี

นะครับ แล้วทางคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มนะครับมีสิทธิ์อะไรไหมครับ

ถ้าเกิดจดทะเบียนสมรสมีสิทธิ์เยอะเลยครับ

เราก็จะต้องจดทะเบียน
ถึงจะมีสิทธิ์ต่างบางคนอยู่กันมาสามสิบสี่สิบปี

ญาติอยู่ไกลๆกลับได้ไปก็มีนะครับ

เอาฝากเอาประโยคเดิมนะครับว่า

เท่านี้แหละครับ จัดสรรเงินปันส่วนอะไรครับ
ไม่ต่อต่อให้ทำไม่ได้ทางกฎหมายก็ตามแต่ว่าให้วิสามัญสำนึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตั้มมองว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะ คือ
ผมอธิบายข้อกฎหมายอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ

นะครับซึ่งได้มีการให้สัมภาษณ์ทนาย

ก็สารก็จะไม่ให้หรอกครับเพราะว่ามันไม่ใช่ประโยชน์ของผู้เยาว์
ผู้ยาวที่ก็คือของของลูกของคุณกติกนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะได้เงินก้อนนี้นะครับ
ก็ต้องเอาเงินส่วนอื่นที่ไม่ใช่เป็นเงินของลูก
เป็นเงินของส่วนตัวของตัวเองเอามาแล้วมาแบ่งกันมาหารกันมาตกลง
ทุกอย่างอยู่สามารถที่เจรจาตกลงกันได้ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ตกลงกันยินยอมกันนะครับ
มันเป็นไปได้ไหมสมมุติว่าถ้าเกิดมีการจ่ายสามสิบล้าน
แล้วคุณแม่จะมีน้ำใจบ้างที่จะให้คุณเบิร์ตนะคะคือ
คมทุกคนในประเทศไทยรู้ว่าเขาเป็นแฟนกัน
แต่ตามกฎหมายของของสังคมไทยยังไม่ได้จดทะเบียน
แต่ทุกคนก็รู้ว่าการอยู่กินกันเป็นแฟนคือเป็นแฟนคือมันเป็น
คือเอาตามกฎหมายทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันไม่ได้นะครับ
แล้วก็เพื่อถามความเห็นผมเนี่ยว่าคุณแม่จะให้คุณเบิร์ตไหมนะครับ
ผมว่าเขาไม่ให้หรอกนะครับ

ผมว่าคนที่สำคัญน่าจะเป็นอีกคนนึงมากกว่า
นะครับ น่าจะเป็นแซนมากกว่า อันนี้คีย์สำคัญนะครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้กับ เอ่อน้องน้องแตงโมนะครับโอเคนะครับ
พี่สื่อมวลชนเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปก่อนเดี๋ยวมันจะดึกนะครับ
แต่ผมคิดว่าของผมน่าจะไม่นานนะน่าจะกระชับแหละครับโอเคครับ
ผมว่าผมไม่นานหรอก เป็นแล้วตอนนี้เป็นพยานแล้ว
เป็นในฐานะพยานนะครับ แล้วผมต้องขออนุญาตใครไหมเนี่ย
ต้องขออนุญาตคุณแม่ไหม เอาขอขออนุญาตคุณแม่นะครับ
วันนี้ขอเสือกเรื่องนี้หน่อยนะครับขอเป็นพยานหน่อยนะครับ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ

หาน้องนะครับแล้วก็

ที่เชิญตัวมาให้ปากคำในฐานะพยานเนี่ย

ก็เพราะว่าหลังจากวันเกิดเหตุที่คุณแตงโมตกเรือไป
ทางกลุ่มเพื่อนที่อยู่บนเรือห้าคนเนี่ย
เมื่อสักครู่ทนายตั้มบอกว่าความจริงแล้วก็คือมีสองคน

ต้องการขอคำปรึกษาทางด้านคดี

ทนายตั้มบอกว่านักข่าวถามนะ
บอกเอ๊ะมันแปลกไหมว่าแหมทำไมเพื่อนตกเรือไม่หาเพื่อนก่อนมาหาทนายก่อน
ทนายตั้มบอกว่าก็มันผ่านข้ามวันมาแล้ววันหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเออใครไปทำแบบไหนว่ายังไงบ้าง
เป็นว่ามาปรึกษาเรื่องคดีเขาก็บอกไปว่าหนึ่ง สอง สาม
เขาก็ให้ข้อมูลเท่าที่จะให้ได้ในส่วนของข้อกฎหมาย

ต้องเดี๋ยวคุณต้องเจอแบบนั้นแบบนี้นะฮะ
จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันอีกเพราะว่าเขามีทนายของเขาแล้ว
เนี่ยฮะแล้ววันนี้พนักงานสอบสวนก็เลยเชิญมาให้ข้อมูล
ซึ่งธนายตั้มบอกว่าคนสำคัญในคดีในมุมของทนายตั้มที่มองนะ
จากสองคนคงหมายถึงคุณปอคุณโรเบิร์ตที่ขับเรือ
สลับกันขับเรือเนี่ยนะฮะก็คือคุณแซน
ค่ะ เพราะว่าคุณแซนก็เป็นคนสุดท้ายจริงๆที่เห็น คุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาทนายความบางท่านก็บอกว่าครับ
ถ้าจะแจ้งข้อหาทนายตั้มเองก็พูดเหมือนกัน
ถ้ามันเป็นไปได้อีกคนนึงที่อาจจะโดนถูกแจ้งข้อหาก็อาจจะเป็นคุณแซนก็ได้
ที่เหลือก็คือทนายตั้มก็พูดถึงแง่ของคดีทั่วไปแล้ว ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้ในต่อเนื่องจากรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยนะ
ที่คุณแม่บอกว่าให้อภัยละปอกับโรเบิร์ต
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีค่าเยียวยาที่แม่อาจจะเรียกสักสามสิบล้าน
ค่ะ ทนายตั้มบอกว่าก็ต้องแล้วแต่ทายาทที่เป็นผู้เสียหายก็
คือคุณแม่กับพี่ชาย เงินกรมธรรม์ของลูกอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะฮะสุดท้ายทนายตั้มบอกว่าขอให้คุณแม่เฮงเฮงปังปังมีความสุขอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ ครับค่ะ ค่ะก็ไปในฐานะพยานเดี๋ยวให้ปากคำ กับตำรวจเสร็จแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาติดตามความ คืบหน้ากันต่อแต่เดี๋ยว อืม ครับ